อ่างทองแล้วไปต่อเลยลงใต้ค่ะ
ไปจังหวัดสุราธานีพาไปหาของร่อยกันจ้า
เมนูนี้บอกเลยว่าใครได้ลองแล้วรับรองติดใจ

แม่ครัวเขากำลังทำเมนูเด็ดที่มีชื่อว่า
ชูชีปลาดุกทะเลใบราหรือใบยี่รานั่นเองคนใต้เขาเรียกอะไร
ใบราใบราใช่ค่ะโอ้โหถ้าทีวีมีกลิ่นนะน่าจะหอมตลบอบอวนเหมือนกันนะคะ
บอกเลยว่าเมนูนี้ใครที่ชอบความจัดจ้านเนี่ยถูกใจแน่นอน
เพราะว่าทางร้านเขาจะใช้เครื่องแกงแล้วก็กะปิอย่างดี
มาเป็นเครื่องปรุงหลักวัตถุดิบหลักแล้วแกงด้วยกะทิสดใหม่
คือน้ำแกงเนี่ยเข้มข้นส่วนปลาดุกที่เอามามาจากทะเลสดจ้า
เหมือนเพิ่งขึ้นมาจากทะเลเมื่อกี้เลยคือสดมากจริง
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นแล้วท้องร้องอยากจะได้ข้าวสวยเลยอะ
คุณจันทนาเจ้ยาเจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะ
เขาเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารอยู่ที่เกาะเตา
เปิดมานานตรงนี้สี่ปีแล้ว
สำหรับใครที่มาร้านเขานะบอกเลยแนะนำนะคะให้สั่งเมนูนี้
ถ้าไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึง ฉู่ฉี่ปลาดุกทะเลใบรา
คุณจันทนาบอกว่ารสชาติเข้มข้นจัดจ้านไม่เหมือนใครไม่เหมือนเจ้าไหนแน่นอน
เพราะใส่ใจเข้าไปด้วยทุกครั้ง อยากจะให้ลูกค้าได้กินได้ทานของดีๆและของร่อยๆนะจ๊ะ สุดยอด
และที่ร้านยังมีเมนูพื้นบ้านให้ได้เลือกลิ้มลองอีกเยอะแยะเลย
อย่างเช่นหอยรากผัดกะทิ
หอยรากผัดกะทิก็มีหมึกหวานผัดก็มีนะคะ
แล้วก็มีแกงส้มปลาดุกทะเลด้วย
แต่ละเมนูบอกเลยว่าวัตถุดิบเขาเนี่ยสดจากทะเล
สำหรับใครที่สนใจจะไปเที่ยวที่สุราธานีหรือใครกำลังมองหาร้านอาหารพื้นบ้านนะคะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วกัน
แวะไปที่ร้านครัวบ้านห้วยซับหมู่สี่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้า
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มเลย
สอบทางเส้นทางนะจ๊ะหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด ร้านหยุดทุกวันพุธจ้ะ
คือถ้าไปทานร้านนี้แล้วน้องใบตองต้องพูดว่าไงนะ
ร้อยจังหู
แซ่บอีหลี และถ้าเป็นคุณชนะคุณจะพูดว่า

แบบชาวใต้แท้ๆ จ้า